แต่มาเรื่องนี้ก่อนครับเรื่องของค่าไฟเลย
โดยคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.
เห็นชอบตามมติคอรมอเมื่อ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา
อนุมัติให้ปรับลดอัตราค่าไฟ
ที่ประกาศเรียกเก็บกับผู้ใช้ไฟรอบเดือน
กันยาถึงธันวาคมปีนี้
จาก สี่บาทสี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย
เหลืออัตรา สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย

แล้วที่ประชุมกกพได้รับอัตราค่าไฟฟ้า

ตอนนี้อยู่ระหว่างส่งหนังสือแจ้งไปยัง

ก็คือกฟผกฟนและกฟภ.

แต่ใครที่จ่ายค่าไฟเดือนกันยายนไปแล้ว
จะได้รับส่วนลดในเดือนตุลาคม

ส่วนข่าวดีของคนใช้น้ำมันเบนซินและแก๊สโซฮอล

ปรับลดราคาลงลิตรละห้าสิบสตางค์
มาเช็คราคากันหน่อยคุณผู้ชมตามหน้าจอเลย
น้ำมันเบนซินอยู่ที่ลิตรละ สี่สิบหกบาทสี่สตางค์
โซฮอลเก้าห้า ลิตรละ สามสิบแปดบาทยี่สิบห้าสตางค์
โซฮอลเก้าสิบเอ็ด ลิตรละ สามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบแปด สตางค์
อี ยี่สิบ ลิตรละ สามสิบห้าบาทเก้าสิบสี่สตางค์
อี แปดสิบห้า ลิตรละ สามสิบห้าบาทห้าสิบเก้าสตางค์
นี่นับเป็นการลดลงครั้งที่ห้าในรอบสองสัปดาห์
รวมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมลงไปแล้วสองบาทยี่สิบสตางค์ครับ
แต่ว่ากลุ่มน้ำมันดีเซลราคายังคงเดิมนะครับ
มาถึงเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของฟ้าฝนครับ
โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเรื่อง
พายุไต้ฝุ่นโคอีนุได้เคลื่อนลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้ว
เมื่อสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ครับ
มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้ของจีน

และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับครับ
โดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยครับ